ท่านผู้ชมครับมีเหตุการณ์เกิดขึ้นเช้าวันนี้กันนะฮะ
พัทธลุงนะครับแม่ลูกฆ่าพ่ออีกแล้วนะฮะ
ค่ะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในพื้นที่บ้านคลองเรือตำบลปากพยูน
อำเภอปากพยูนนะครับผู้ที่เสียชีวิตก็คือคนที่เป็นพ่อ
ถูกลูกชายแท้นี่แหละทำร้ายร่างกายทั้งแทงทั้งฟันเข้าไปเนี่ยฮะ
เอาจอบฟาดเข้าไปอีกนะครับชื่อนายประพัทธ์คงเนียมอายุห้าสิบเก้าปีนะครับ
จุดที่เสียชีวิตเป็นหน้าบ้านของเพื่อนบ้าน แต่ห่างจากบ้านของผู้ตายแค่ห้าสิบเมตรนะครับ
สภาพศพนายประพัทธ์ถูกแทงเข้าชายโครงด้านขวาแล้วก็ด้านซ้ายด้วยนะครับ
บ่าด้วยแผ่นหลังด้วยสี่แผลด้วยกันแล้วถูกตีด้วยด้ามจอบอีกนะฮะ
กกหูด้านขวานะครับมีด้ามจอบตกอยู่แถวศพด้วยนะครับ
ส่วนหน้าบ้านของผู้ตายมีมีดปลายแหลมปักอยู่ที่ท่อนไม้
อันนี้เป็นหลักฐานในที่เกิดเหตุ นี่มีดนะฮะโอ้โหปักไว้อย่างนี้เลย
มีนางกิ่งนะครับนางกิ่งนี่เป็น เมียใหม่ของนายประพัทธ์ผู้ตาย
นางกิ่งอายุห้าสิบนายประพัทธ์อายุห้าสิบเก้านะครับ
กิ่งนี้ก็บาดเจ็บที่ศีรษะนะครับแล้วก็ที่แขนนะฮะแถวหว่างนิ้วนะครับ
ก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลไปก่อนหน้านี้นี่ก็เจ็บเหมือนกัน
ส่วนคนก่อเหตุคือนายวีรพงศ์คงเนียมอายุสามสิบสอง
หรือว่าในบ่าวเป็นลูกชายของนายประพัทธ์ผู้ตาย
คนนี้นะฮะนี่ในบ่าวหลังก่อเหตุขี่จักรยานยนต์หนีไปซ่อนตัว
อยู่ที่บ้านแม่ของเขาในพื้นที่ตำบลโคกทรายอำเภอป่าบอน
ตำรวจตามไปคุมตัวไว้ได้นะครับแล้วก็พามาชี้จุดทำแผนเลย
ในเบานี่อ้างว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยทะเลาะกับนางกิ่งแม่เลี้ยงที่ซักผ้าอยู่หลังบ้าน
ก็เลยเอาบ้องไม้ไผ่เนี่ยทุบแม่เลี้ยงจนบาดเจ็บ
แล้วพ่อเนี่ยมาเห็นเข้ามาห้ามด้วยความน้อยเนื้อน้อยใจน้อยเนื้อต่ำใจ
แล้วก็โกรธพ่อหาว่าพ่อเนี่ยเข้าข้างแม่เลี้ยง
เลยเอามีดเนี่ยมาแทงพ่อพ่อก็วิ่งหนีไปจะไปขอความช่วยเหลือจากเพื่อนบ้าน
บ่าวบอกวิ่งตามไปทันนะครับคว้าด้ามจอบฟาดพ่อซ้ำอีก
ทำให้พ่อเสียชีวิตแล้วก็ขี่จักรยานยนต์หลบหนีไป
นี่พอถูกจับได้ในเบาบอกเสียใจกับสิ่งที่ทำลงไป
ในเบาอ้างว่าจะถูกนางกิ่งแม่เลี้ยงมาต่อว่าด่าทอก็เลยไม่ค่อยพอใจแม่เลี้ยง
พอทะเลาะกันทีไรพ่อก็เข้าข้างเมียใหม่ทุกที
เลยเป็นความน้อยใจสะสมจนกระทั่งก่อเหตุขึ้น
คุณระวีการแก้ววิจิตผู้สื่อข่าวของเราวันนี้ลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุนะครับ

เหตุขี่จักรยานยนต์ออกจากบ้าน

โมงกว่าวันนี้นะฮะเวลาในกล้องนี่มันอาจจะไม่ตรงกับเวลาจริงนะครับ
ตอนที่ก่อเหตุแล้วนะฮะ ตั้งใจว่าจะขี่รถ ไปหลบที่บ้านแม่ แต่ก็ถูก
ตำรวจเนี่ยตามไปไล่จับได้ก่อนนะครับ บ้านแม่เขาก็อยู่ห่างจากบ้าน
ของพ่อที่ก่อเหตุทำร้ายพ่อจนเสียชีวิตเนี่ยสิบแปดกิโลเมตร มีช่วง
ที่ผู้ตายเนี่ยวิ่งหนีตายออกมานะฮะชาวบ้านคนหนึ่งนะฮะ ที่เห็นเหตุการณ์
บอกว่าได้ยินเสียงเออะโวยวายมาแต่ไกลเลยนี่คือลุงจีบนะฮะเป็น
ชาวบ้านในพื้นที่หันไปดูเห็นในบ่าวเนี่ยถือมีดวิ่งไล่หลัง
พ่อมา ชาวบ้านตอนนั้นก็ตกอกตกใจหาที่หลบกันก่อนด้วยนะครับ
จังหวะนั้นเนี่ยนายประพัทธ์ที่เป็นพ่อเนี่ยล้มพอดีนะครับใน

นี่ฮะเดี๋ยวฟังลุงกันเล่าให้ฟังหน่อยนะฮะลุงจีบเล่าไว้

ยืนกว้างอยู่ใจอะ อ๋อ เห็นพาไหม
บอกเหนื่อยกายทนได้แต่เหนื่อยใจต้องฝืน

อีกโพสต์หนึ่งบอกนี่แหละคนเราไม่มีคำว่าปรานีเลยแถมหยาบคายที่สุดที่เคยเจอมา

อีกโพสต์หนึ่งนะฮะวันเดียวนี่โพสต์ทีเลยนะค่ะ
บอกเวลาอยู่ต่างถิ่นที่ไม่ใช่บ้านของเรา
พอมีปัญหานี่ไม่รู้จะปรึกษาใครเหมือนอยู่ในโลกคนเดียวเลย
ญาติของผู้ตายบอกว่าพ่อกับแม่ของในเบาเนี่ยเขาเลิกกันมาห้าปีแล้ว
แล้วพ่อในเบาก็คือนายประพัทธ์ก็มาคบหาอยู่กินกับนางกิ่ง
ที่นางกิ่งโพสต์ตัดเพาะน่าจะเป็นช่วงที่ในเบาลูกเลี้ยง
มาขออาศัยอยู่กับนายประพัทธ์ ซึ่งมาอยู่ได้สักสองเดือน
แล้วเมื่อประมาณครึ่งเดือนก่อนจะเกิดเหตุในวันนี้
เนี่ยในบ่าวเคยใช้ไม้ตีพ่อมาแล้วที่ผ่านมาญาติญาติต้องคอยระวังในบ่าวอยู่ตลอด
เพราะอารมณ์ฉุนเฉียวแต่ก็ไม่เคยเห็นทำร้ายใครแบบนี้
จะมีก็แต่แม่เลี้ยงนี่แหละที่ดูแล้วในเบาไม่ถูกชะตาด้วย
ชอบพูดกล่าวหาแม่เลี้ยง ทำอะไรก็หาว่าเขาทำอะไรขวางหูขวางตาไปหมด
ทั้งที่แม่เลี้ยงเขาก็คอยดูแลหาข้าวหาปลาให้กิน
แล้วที่ผ่านมาพ่อของในบ่าวเนี่ย มักจะบอกเสมอว่าลำบากใจ
ที่ทั้งลูกทั้งเมียเนี่ยต่างฝ่ายต่างก็หาว่าเขาเนี่ยเข้าข้างคนนั้นเข้าข้างคนนี้ ก่อนหน้านี้ก็มีแบบ
แทงจะฟันกันแบบนั้นแต่ว่าต่างคนต่างต่างรู้ตัวแล้วก็ต่างคนต่างก็แยกย้าย
คือพยายามจะไม่เข้าใกล้เด็กคนนี้ค่ะเพราะเขาเป็นบุคคลอันตราย
กับเด็กคนนี้คือแบบปัญหามันเกิดขึ้นมาบ่อย
เกิดขึ้นเกือบทุกวันที่บ้านแต่พี่ก็ไม่คิดว่ามันจะถึงขั้นนี้
วันก่อนมันมีเหตุมาแล้วแต่ก็ไม่นึกว่าเออมันจะฆ่าพ่อของมัน
ญาติญาติก็ จะชาปนกิจวันพฤหัสนี้นะฮะสำหรับนายประพัฒน์นะครับ
ส่วนนางกิ่งที่เป็นแม่เลี้ยงของผู้ต้องหาตอนนี้อาการปลอดภัยแล้วนะครับ
แต่ก็มีปัญหาเลือดข้างในสมองที่ต้องรอดูอาการอีกทีนึงนะครับ
ส่วนในบ่าวตำรวจแจ้งข้อหาฆ่าบุพการีโดยเจตนา
แล้วก็ข้อหาพยายามฆ่าด้วยนะฮะแล้วก็ข้อหาเสพยาเสพติดด้วยนั่นไง

ไปตรวจสอบเนี่ยพบว่าเสพยาบ้านะครับ จะนำตัวฝากขังวันพรุ่งนี้นะครับ